ชาวพุทธไม่สบายใจเลยเจอแบบนี้
มีผู้หญิงไปอยู่ใกล้กับพระห่มเหลืองเลยนะฮะ

ยกกระดกกรึ๊บแล้วถ่ายคลิปเอาไว้
ไปนัวเนียคลอเคลียร์กันแบบนี้ครับ
นี่เป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจเลยครับ

เอ๊ะทำไมศรีกาคนนี้ไปอยู่ใกล้พระจังเลย
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีบางคลิปที่เขาจะดูใกล้ชิดกันเป็นพิเศษมากนะฮะ
ผู้หญิงอายุ สามสิบ ปีนั่งยกขวดเบียร์โชว์ถ่ายคลิปไว้แบบนี้

ท้วมหน่อยเมื่อกี้ท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็คือรูปนี้ที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ

นอกจากนี้ครับถ้าดูคลิปนี้จะมีพระอีกรูปหนึ่ง

คลิปเหล่านี้ที่ชาวบ้านเห็นเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ใกล้พระสงฆ์องค์เจ้าจังเลยเนี่ย

ล่าสุดครับพระสมชายพระสมชายก็คือพระที่รูปร่างผอมๆ

เห็นในคลิปตอนแรกที่กำลังเดินเข้ามาคือพระรูปนี้ยืนยันว่าอยู่ในคลิป
แต่ไม่ได้รู้จักกับผู้หญิงคนดังกล่าว
เท่าที่ทราบ พระอีกรูปหนึ่งก็คือรูปที่นั่งบนเก้าอี้สีน้ำเงินด้านซ้ายครับ
ที่ท้วมหน่อยชื่อว่าพระป่อง
ป่องรู้จักกับโยมศรีกาผ่านโซเชียล
ก่อนเธอจะเหมากระบะมาหาพระป่องถึงที่วัด
พระสมชายบอกนะฝ่ายหญิงเหมารถมาเลยนะฮะ
ป่องฝากให้เธอไปนอนบ้านพ่อกับแม่

ผู้หญิงคนนั้นก็เลยมานอนร่วมกุฏิกับพระป่อง

แล้วพอรุ่งเช้าพ่อกับแม่ของพระป่องท่านรู้
มาไล่ผู้หญิงออกจากวัดที่ผ่านมาเคยตักเตือนพระป่องแล้ว

เจ้าอาวาสครับพระอาจารย์สำรานอายุหกสิบสองบอกว่า
คุณโยมอาตมาเนี่ยเห็นศรีกาเขาเหมากระบะมาจอดหน้ากุฏิมากันสามคน
ตอนนั้นกำลังจะไปทำธุระนอกวัดพอดีเลยไม่ทันได้ดูรายละเอียดหรือว่าได้คุยเท่าไหร่นัก
แล้วก็มาเห็นคลิปที่ผู้หญิงเขาอยู่ใกล้ชิดกับพระนี่แหละตกใจเหมือนกัน

หลังเกิดเรื่องพระป่องเขารู้สึกสำนึกผิด
มาขอศึกไปแล้วเจ้าอาวาสบอกแบบนี้ฮะ
พระลูกวัดเล่าให้ฟังว่าพ่อจะให้ไปอยู่บ้านพ่อ

ก็เลยให้ไปอยู่ข้างวัดอะไรประมาณนั้นเราก็ไม่รู้
แล้วก็เช้ามาเช้าเช้ามาเขาก็พ่อเขาจะไปส่งที่ท่ารถที่ไหน

แล้วพอพอเป็นกระแสข่าวแล้วเขาสึกไปเมื่อไหร่ สึกไปเมื่อวาน ไปเมื่อวานครับเจ้าอาวาสบอกนะพระป่อง
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจออยากคุยเพิ่มเติมเหมือนกัน
แต่ระหว่างนี้ไม่เจอพระป่องหรือว่าอดีตพระป่อง
ได้เจอผู้หญิงในคลิปครับเป็นชาวไทยใหญ่
ทำงานอยู่ระยองนะนี่ผู้หญิงคนนี้
บอกว่ารู้จักกับอดีตพระป่องทางโซเชียล
เธอไลฟ์ไลฟ์โซเชียลแล้วเขาทักมาคุย
ตอนแรกไม่รู้เป็นพระ คุยไปคุยมาแล้วเขาชวนให้ไปหา ฮะเหรอคะ

บอกไม่รู้เป็นพระหลังจากนั้นพอไปหาเนี่ย
จากระยองถูกหลอกให้ไปหาที่อายุทยาเธอบอกว่าถูกหลอกให้ไปหานะ
แปด สิงหาพอไปถึงอุ้ยตายเป็นพระเหรอเนี่ย

เธอบอกว่าพระป่องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหา
พ่อกับแม่เธอ ก็เชื่อก็เลยยอมอยู่กับพระป่องที่กุฏิแล้วมีอะไรกันแบบลึกซึ้งในกุฏิเลย อ้าว แต่ว่าตอนที่ไปเจอรู้แล้วว่าเป็นพระนะคะ ก็รอว่าเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อกับแม่ไงพระท่านบอกพระท่านไม่ทุพระท่านไม่ผิดศีลหรอกใช่ ไหมฮะ อืม
เธอก็เชื่อแล้วมีอะไรกันในกุฏิด้วย
พอพ่อแม่รู้ปั๊บถือไม้ไล่หวดไล่ตีเธอ
จนวิ่งแจ้นออกจากวัดครับ

คอมเมนต์เนี่ยเพียบเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ